ซึ่งเป็นการจัดการแข่งขันในไทยเป็นครั้งแรกติดตามความเคลื่อนไหวกันหน่อยครับ

เป็นประธานในการแถลงข่าวและพูดถึงความพร้อมในโอกาสที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพ
หลังจากที่คว้าสิทธิ์ในการจัดการแข่งขันการบิน
แอร์เรสวันนะครับชิงแชมป์โลกระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน
โดยใช้ท่ากัศยานอนาชาติอุตภัวจังหวัดระยองเป็นสนามแข่งขัน
ก็มีคุณวัชระวัชรพลครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีร่วมในงานแถลงข่าวด้วย
นางกรอบการนะครับพูดถึงการจัดงานในครั้งนี้
ว่าเป็นการขับเคลื่อนแผนกีฬาเพื่อการท่องเที่ยว

โดยใช้พื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับโลก

ซึ่งจะมียอดนักบินกว่า สิบหก ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันครับ

ท่านคิดถึงการเล่นกีฬาแข่งกีฬาซ้อมกีฬาเก็บตัวนักกีฬา

เรามีศักยภาพพร้อมในทุกประเภทกีฬา
ก็ต้องขอขอบคุณทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่ทำให้เกิดขึ้น
โดยเฉพาะยิ่งทางภาคเอกชนนะคะจะเป็น
จะเป็นทางทางไทยเบฟจะเป็นทางไทยรัฐทีวี
จะเป็นทางกลุ่มโรงแรมสารพัดอย่างเลยนะครับ
งานนี้ถ้าเผื่อไม่มีขาดใครคงเกิดขึ้นไม่ได้เลย
ก็มีการแข่งขันยาวนานกว่าหนึ่งร้อยปีแล้ว
โดยเริ่มแข่งครั้งแรกที่ประเทศฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเก้า
ผู้สนใจอยากจะติดตามการแข่งขันและติดขอบสนาม
บัตรราคา หนึ่งร้อย สามร้อย ห้าร้อย สามพัน ห้าพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
หรือติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒

ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนเวลาบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นครับ